ลงสุราธานีกันหน่อยค่ะมีตำรวจได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีชายคนนึงคลุ้มคลั่งอารวาส
ถือมีดปัดปลายจะไล่ฟันคนแต่ที่สำคัญคือในมืออะ
มีร่างลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนสภาพคือหัวบวมแล้วเลือดไหลออกจากหูสองข้าง
ลักษณะเหมือนถูกทำร้ายร่างกายน้องเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
แต่สุดท้ายเสียชีวิตทุกคนปักใจเชื่อว่าพ่อเมายาบ้าแล้วทำร้ายลูกแน่

เปิดเร็ว
ครับ
คือคลุ้มคลั่งเลยนะคะเพราะว่าในมือเขาเนี่ยมีมีดพระ
ปีนหลังคาวิ่งไปแล้วก็วิ่งหนีเจ้าหน้าที่ไปด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ไม้งามก็คุมตัวให้ได้อย่างปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ
เพื่อจะได้ไม่มีใครบาดเจ็บพอจับตัวได้แล้วปรากฏว่าลักษณะคือ
พูดจาวกวนไม่รู้เรื่องแต่ว่าตามร่างกายมีบาดแผลค่ะแล้วก็อย่างที่บอก
ตอนที่ไปถึงเนี่ยมีลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนลักษณะคือบาดเจ็บอยู่ด้วย
ได้คุยกับภรรยาของผู้ชายคนนี้คนคนที่คลุ้มคลั่งเนี่ยนะคะ
ภรรยาบอกว่าสามีหายออกจากบ้านไปสองวันแล้ว
คิดว่าคงไปเสพยานั่นแหละแล้วก็
ลักษณะคือเหมือนเมายากลับมาก็กลับมาบ้านช่วงกลางดึก
อุ้มร่างลูกชายคนเล็กในสภาพใบหน้าและลำตัวเปื้อนเลือดไม่รู้สึกตัว
พูดซ้ำไปซ้ำมากับเธอบอกว่ารถล้มรถล้มรถล้มอยู่แบบนี้ค่ะ
เธอบอกว่าเอาลูกมาจะพาไปโรงพยาบาล
สามีก็ไม่ยอมส่งลูกให้จังหวะนั้นลูกชายคนโตวัยสิบห้าปี
ก็พยายามเข้าไปห้าม สามีอารวาสหนักเลยค่ะ
คว้ามีดพระแกว่งไปแกว่งมาไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
สุดท้ายมีพระไปโดนเข่าลูกชายคนโตบาดเจ็บไปอีกนะคะ
หลังจากนั้นก็คลุ้มคลั่งหนักเลยไล่ทำร้ายญาติญาติด้วย
ภรรยาเล่าบอกว่าลูกชายคนเล็กที่เสียชีวิตเนี่ย
ที่หัวมีอาการบวมแล้วก็เลือดออกที่หูทั้งสองข้าง
ใบหน้าก็มีรอยถลอกทุกคนปักใจเชื่อเลยว่า
สามีต้องคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายลูกจนตาย

สามีก็บอกว่ารถล้มรถล้มคือหลายคนก็พูดอะว่า
เมาแล้วทำร้ายลูกใช่ไหมหลอนยาแล้วตีลูกใช่ไหม
สามีก็แต่ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริงอยู่แบบนี้ค่ะ

ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะ
ก็ทางฝั่งภรรยาก็จัดงานศพ
ให้กับลูกชายคนเล็กเนี่ยค่ะนำร่างน้องมานะคะ
มาที่เตรียมงานจัดงานศพ
เบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอลงความเห็นว่าศีรษะได้รับการกระทบกระแทกอย่างรุนแรง

ก็จะมีการบำเพ็ญกุศลตามประเพณีสามคืน
แล้วก็ชาปนกิจที่สำนักสงฆ์เมนปราการ
ถามตำรวจว่าสรุปแล้วเนี่ยคุยกับฝ่ายผู้ชายได้เรื่องไหม
ตกลงเขาทำร้ายลูกตัวเองจนตายจริงหรือเปล่า
ผู้กำกับการสพคีรีรัฐนิคมบอกว่า
พอคุมตัวฝ่ายชายแล้วก็นำไปตรวจหาสารเสพติดเจอ
เจอเมดแอมเฟตามีนในปริมาณมากก็คือยาบ้านะคะ
เรื่องต้นแจ้งไปก่อนเลยคือข้อหาเสพยาเสพติด
หลังจากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปดไปลงพื้นที่ที่เกิดเหตุไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอรถรถมอเตอร์ไซค์ของเอ่อ
ผู้ชายคนที่คลุมคลั่งคนนี้มันไปชนติดล้มอยู่กับเสาไฟฟ้า ครับ
แล้วพอไปตรวจสอบจุดที่รถถูกชนเนี่ยค่ะพอไปดูตรงจุดที่รถถูกชน
แล้วก็ตรวจสอบกับบาดแผลของลูกชายคนเล็กที่เสียชีวิตไปตำรวจบอกว่า
แผลกับสถานที่และพฤติการในที่เกิดเหตุอุบัติเหตุเนี่ยมันตรงกัน
สรุปก็คือว่าลูกชายเสียชีวิตจากรถชนแล้วล้มจริง
ไม่น่าใช่เหตุฆาตกรรมค่ะก็โดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แล้วก็เสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้านะคะ ครับ